สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
วันนี้มาเจอกันเร็วหน่อยครับไปติดตามความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะลงทำศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกาต้า
ลงเล่นในนัดสุดท้ายนะครับชี้ชะตากับทีมชาติเกาหลีเหนือ
หากไทยชนะได้แล้วผลอีกคู่หนึ่งในสายเดียวกันกับไทยก็คือทางด้าน
ซาอุดีอาราเบียที่จะเจอกับญี่ปุ่นเป็นใจไทยก็มีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์เข้ารอบได้เหมือนกันครับ
โดยไทยจะเจอกับเกาหลีเหนือนะครับในวันนี้ในช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งครับ
ซึ่งสถิติในการเจอกันของไทยกับเกาหลีเหนือถือว่าเป็นรองนะครับสำหรับทีมชาติไทย
เพราะว่าในศึกคัดเลือกปรีโอลิมปิกเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ
นับรวมแล้วเนี่ยก็เป็นเกาหลีเหนือนะครับที่ชนะได้สามครั้งแล้วก็เสมอไปสองครั้ง
ตั้งแต่ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันสอง ครั้งนั้นครับไทยชนะเกาหลีเหนือไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์
นั้นน่าสนใจครับเพราะว่ายังเป็นชุดที่มีซิโก้เป็นผู้เล่นในโคต้าอายุเกินยี่สิบสามนะครับ
นั่นคือครั้งเดียวครับที่ไทยทำได้แล้วก็ไทยนั้นไม่เคยชนะเกาหลีเหนือในทุกชุดทุกรายการมาเป็นเวลาสิบสี่ปีแล้วครับ
ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นของไทยในเกมนี้ที่จะเจอกับเกาหลีเหนือนะครับออกมาแล้วครับมากันในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิม
ประกอบไปด้วยพุทธศาประตูสมพรยศแบ็คขวาทริสตองโดคู่เซ็นเตอร์
มีธนบูลเกษารัฐกับอดิษรพรมรัก
ส่วนแบ็คซ้ายเป็นหน้าที่ของพีรพัฒน์โนชชัยยา
นะครับ กองกลางนั้นน่าสนใจนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
ถูกส่งลงมาแทนด้านแทนทางด้านชายาวัฒน์นะครับ

ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ยิงจุดโทษไม่เข้าในเกมที่แล้ว

คาดว่าจะอยู่ทางฝั่งซ้ายแต่เกมนี้ไม่แน่เหมือนกันอาจจะถูกโยกมาเป็นหน้าเป้า
ส่วนณัฐวุฒิสมบัติโยธาคาดว่าจะอยู่ตอนแรกเป็น หน้าเป้านะครับแต่เกมนี้ ไม่แน่เหมือนกันอาจจะถูกโยกไปอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ
ก็มีการปรับเปลี่ยนสามตำแหน่งจากเกมที่เจอกับญี่ปุ่นมาครับสำหรับทีมชาติไทย